จริงแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าทางบริษัทญี่ปุ่นเขาได้มีการ
จดสิทธิบัตรสมุนไพรไทยไปหลายอย่างแล้วนะคะก่อนหน้า
ในอนาคตอาจจะมีการขอจดสิทธิบัตรสมุนไพรไทยอีกหลายอย่างเลยค่ะ
เราไปดูเรื่องนี้จากรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ค่ะ
เปล้าน้อยและกวาวเครือขาวสมุนไพรไทยพื้นบ้าน
ที่รู้จักแพร่หลายในแวดวงแพทย์แผนไทย
ทั้งสองชนิดนี้ถูกบริษัทญี่ปุ่น
นำไปจดสิทธิบัตรแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อน

กวาวเครือขาวถูกบริษัทเครื่องสำอางชั้นนำของญี่ปุ่น
นำไปจดสิทธิบัตรที่สหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
คุณสมบัติของสารสกัดจากกวาวเครือที่ระบุไว้ในสิทธิบัตรคือ
เป็นผลิตภัณฑ์ใช้ภายนอกเพื่อรักษาผิวพรรณป้องกันการก่อตัวของเมลานีน
จดสิทธิบัตรครั้งนี้ครอบคลุมกว้างขวางถึง ยี่สิบ รายการ
เช่น ตัวสารที่สกัดได้จากกวาวเครือ และกรรมวิธีการสกัด
เช่นเดียวกับเปล้าน้อยที่บริษัทจากญี่ปุ่น
เข้ามาหาความรู้เรื่องเปล้าน้อยจากหมอยาพื้นบ้าน
แล้วนำไปจดทะเบียนสิทธิบัตรคุ้มครองสารสกัดเปล่าโนทัล
สำหรับรักษาโรคกระเพาะอาหาร
เปล้าน้อยคงเคยได้ยินกันตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสาม หรือก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำ
เริ่มมีความร่วมมือการศึกษาของญี่ปุ่นกับไทย
จนมีการพานักวิทยาศาสตร์ไปเก็บตัวอย่างในท้องถิ่นอะไรต่างๆ
ช่วยกันสกัดส่งไปส่งมา
ปรากฏว่าบริษัทยามารับช่วงแล้วก็จดสิทธิบัตรเป็นเจ้าของ
ล่าสุดบริษัทญี่ปุ่นได้ยื่นเสนอจดสิทธิบัตรกระท่อม
หลังจากได้จดสิทธิบัตรสารสกัดจากกระท่อมในประเทศญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาแล้ว สาม สิทธิบัตร
คำขอสิทธิบัตรดังกล่าวได้ยื่นต่อองค์กรทรัพย์สินทางปัญญาโลก
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งภายในเดือนเมษายนปีหน้า
คำขอสิทธิบัตรซึ่งองค์กรตรวจสอบระหว่างประเทศได้ตรวจสอบแล้ว
จะถูกส่งมาอย่างกรมทรัพย์สินทางปัญญา
เพื่อเข้าสู่การพิจารณาอนุมัติสิทธิบัตรของไทยต่อไป
วิจัยจากญี่ปุ่นนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยในประเทศไทย
วิจัยเรื่องกวาวเครือนะครับ เสร็จแล้วเมื่อวิจัยแล้วเสร็จเนี่ย
ปรากฏว่าผลงานวิจัยนั้นก็ถูกนำไปจดสิทธิบัตร
ทั้งสองสิทธิบัตรนั้นเนี่ยซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญนะครับของกวาวเครือเนี่ย
ตอนนี้ก็ผู้ที่ครอบครองเนี่ยก็เป็นต่างชาตินะครับไม่ใช่ประเทศไทย
นอกจากนี้ญี่ปุ่นกำลังดำเนินการเตรียมยื่นขอจดสิทธิบัตรสมุนไพรไทยอีกหลายรายการ
เช่นสร้อยนางกรองมะเค็ดหรือสามใบตาย
ซึ่งมีสรรพคุณเป็นยาระงับปวดลดไข้
นมหนูหรือมะป่วนและมูกขาวหรือยางขาว
ประเทศไทยเป็นดินแดนที่อุดมมั่งคั่ง
ทางด้านภูมิปัญญาและทรัพย์สินทางธรรมชาติ
หากผู้เป็นเจ้าของไม่สนใจดูแลรักษาอย่างจริงจัง
ทำให้ต่างชาติสวมบทโจรสลัดชีวภาพ
สมุนไพรไทยไปครอบครองและหาผลประโยชน์
โดยเฉพาะจากเปล้าน้อยสู่กวาวเครือและจนกระทั่งถึงกระท่อม
สมุนไพรพื้นบ้านเหล่านี้อาจกลายเป็นภูมิปัญญาไทยในต่างแดน พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน